เรื่องนี้เนี่ยต้องฟังทั้งสองด้าน จริงๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีเรื่องระหว่างกู้ภัย กับนักข่าว ครับอือฮึเอ
ซึ่งจริงต้องทำงานด้วยกันนะกู้ภัยกับนักข่าวท้องถิ่นเนี่ยเพราะว่าประเด็นนี้นักข่าวท้องถิ่นเขาก็ไปไลฟ์
ไลฟ์ถ่ายในจุดที่เกิดเหตุปรากฏว่ากู้ภัยมีการตำหนิแล้วเห็นบอกว่ามีการไล่ทำร้ายกันด้วย
เอางี้เดี๋ยวก่อนที่จะให้ฟังแต่ละด้านลองดูคลิปเหตุการณ์ก่อนไหมคะ ครับ
เนื่องจากจะถูกทำร้ายจากอาสากู้ภัยนะครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูไลฟ์สด อ่าเดี๋ยวให้มาเดี๋ยวให้มา
ให้มาตอนนี้นะครับ ตอนนี้กำลังไล่ทำร้ายผมนะครับ
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครมันมีคนจะมาทำร้ายผม ไม่ใช่แล้วทำไมตั้มทำแบบนั้นอะ
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครพี่หนึ่ง ไม่ใช่มันมันไม่เหมาะสมนะ
แล้วเขาจะมาทำร้ายผมทำไมอะ เขามาทำร้ายคุณตอนไหน
ผมมีภาพอยู่พี่ ยังไม่มีใครแตะต้อง แล้วเมื่อกี้ใครวิ่งไล่ผม
ก็คุณไปไลฟ์สดบอกว่า นี่นะครับข่าวแกงนะ ผมไลฟ์บอกเหตุ อ่าอ่าครับพี่
พูดเลยโอเค คุณไปบอกว่ากู้ภัยทำร้ายคุณ ตอนไหนครับ อ่าครับ
มีผมมีภาพ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปคุยกัน
ผลักหัวผมนะครับ ผลักหัวผมนะ ไม่ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้
อะไรเลย มึงออกไป เดี๋ยวอย่า อุ้ยโทรศัพท์ตกครับ เฮ้ยอะไรอะ
ใครมันมีคนจะมาทำร้ายผม โอ้โหนี่เป็นคลิปส่วนหนึ่งนะ
ที่ทางนักข่าวเขาไลฟ์อยู่แล้วเขาก็วิ่งหนีวิ่งหนีบอกว่ากู้ภัยเนี่ย
ชกผมทำร้ายผม ใช่ค่ะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยคนที่ถ่ายคลิป
บอกว่าคุณตำรวจผมเนี่ยโดนกู้ภัยของที่แกลงเนี่ยนะมาตำหนิ
ตอนที่ผมกำลังทำหน้าที่อยู่ผมก็ไลฟ์แจ้งเตือนอุบัติเหตุปกติเลย
เห็นว่ามีอุบัติเหตุอยู่ตรงสุขุมวิทย์ระยองจันทบุรีเนี่ย

ผมก็ไลฟ์จะเตือนให้คนที่ดูไลฟ์ระวังอุบัติเหตุ
ปรากฏว่าฝั่งกู้ภัยเนี่ยนะเขามาห้ามไม่ให้ผมถ่าย
เพราะว่าบอกว่าจะเซฟเจ้าหน้าที่จะเซฟคนเจ็บ
แล้วเขาถอดเสื้อกั๊กปรีมามาจะทำร้ายผม
เนี่ยคุณตำรวจผมนะต้องวิ่งไปหลบอยู่ในบ้านของชาวบ้าน
แล้วหลังจากนั้นก็มีกู้ภัยอีกคนนึงค่ะวิ่งตามมา

แล้วสุดท้ายเหมือนประชิดตัวแล้วก็ดึงอะไรกันสักอย่าง
มาตบหัวผมอะไรเนี่ยนะแล้วก็ โทรศัพท์ตก คือ
พอเห็นแบบนี้แล้วนะทางฝั่งนักข่าวท้องถิ่น
คุณนาราธิบเขายืนยันว่าพอเป็นแบบนี้ผมไม่ยอมนะคุณตำรวจ
ผมจะเอาเรื่องเดี๋ยวลองฟังในฝั่งนักข่าวท้องถิ่นก่อนนะคะ
พอโดนต่อยเข้าตรงนี้ปุ๊บผมก็ล้มพอโดนดึงด้วยล้ม
พอล้มปุ๊บหลังจากนั้นเขาก็ รุมกระทืบผมเลย ซึ่งตอนนี้ก็
ให้หมอตรวจแล้วครับก็คือได้รับบาดเจ็บบริเวณภายในหน้าอก
แล้วก็ภายหลังแล้วก็เจ็บบริเวณนี้ ตรงนี้ผมขอยืนการว่าจะ
ดำเนินการดำเนินเอาผิดให้ถึงที่สุด เนี่ยค่ะ

เขาบอกว่าผมก็มาไลฟ์มาตรวจสอบเหตุการณ์
ผมมาทำข่าวแต่อยู่จะโดนกู้ภัยทำร้ายร่างกายนะครับ
แต่ทีนี้ฟังความสองด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็คือ
กู้ภัยพุทธศาสตร์ผู้บริหารรวมถึงกู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์
ทั้งชายและหญิงตั้งโต๊ะแถลงยืนยันว่าวันเกิดเหตุ
เขา ยัง เขาเขาเขายังตอบกลับ มาว่า ไลฟ์สดแบบนั้น ทำไม เขายตุลาคมที่ผ่านมานักข่าวคน ดังกล่าวเนี่ย ไม่เชื่อ ฟังเลย ค่ะ
ฝ่าแนวกั้นเข้ามาถ่ายภาพที่เกิดเหตุ
ห้ามก็ไม่ฟัง และอ้างสิทธิ์นะว่าเป็นนักข่าว อ้างสิทธิ์ว่าเป็นนักข่าว ค่ะ อุ๊ย
ขอเข้าไปประชิดผู้บาดเจ็บ
คุณผู้ชม กู้ภัยผู้หญิงเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่า ตัวนักข่าว เองนะถ้า ไม่คุยกัน ยังอย่า
เอากล้องหรือมือถือเข้ามาใกล้เธอมาก
เพื่อมันปิดไว้ไม่รู้ว่านักข่าวที่จ่อเข้ามาใกล้เนี่ย

แล้วก็จ่อไปเกือบจะถึงผู้บาดเจ็บแล้วซึ่งมันไม่ควร
ขณะนั้นเธอกำลังช่วยกันปั๊มหัวใจ
ช่วยกันยื้อชีวิตกันอยู่เข้ามาใกล้ขนาดนี้

คุณผู้ชมกู้ภัยบอกไม่ได้ไปแตะต้องตัวเขาเลย

แล้วที่บอกว่าไปไล่เตะไล่ถีบ ไม่มีเหรอ?เอออันเนี้ย
กู้ภัยบอกไม่มีเลย ฟังด้านกู้ภัยด้วยนะครับ ค่ะ
มันไม่มีใครจะไปทำร้ายกันหรอกครับตรงนั้น
มันมีคนที่กำลังจะเสียชีวิต
คนที่เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่แล้ว
เขาไปไลฟ์สด สร้างความเกลียดชังให้เรามากกว่า
ทำร้ายนะเราถูกกู้ภัยไล่ ณจุดเกิดเหตุไม่ได้มีการทำร้ายแต่สื่อ ซึ่งผมว่ามันไร้จรรยาบรรณนะครับ
บางครั้งเราอาจจะต้องใช้แรงในการกดนะครับกดผู้บาดเจ็บไว้
เพื่อไม่ให้เขาดิ้นหรือตกจากอุปกรณ์นะครับ
แล้วนะครับ นักข่าวคนนี้มาถ่ายใกล้
ทำให้ภาพที่ออกสื่อไปในบางครั้งเนี่ย
เหมือนกับกู้ภัยไปทำร้ายผู้บาดเจ็บหรือเปล่า
นี่คุณผู้ชมฮะมันก็เป็นประเด็นขึ้นมานะครับ

คือมีผู้เสียชีวิตคอขาดกระเด็นไปแล้วหนึ่งนะครับ

ข่าวนี้เราก็เสนอให้คุณผู้ชมทราบกันไปแล้ว นะครับใช่ค่ะ

เจาะกล้องหรือว่าเข้ามาใกล้จนเกินไป
จนเป็นอุปสรรคในการที่จะกู้ชีพ
นี่แต่เอาจริงนะพอฟังทั้งสองมุมแล้ว
ดิฉันว่ามันจะต้องมีคนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์

นักข่าวของเราไปที่บ้านของชาวบ้าน
แล้วเจอคนที่เห็นเหตุการณ์นี่ค่ะ
คุณลุงคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยถามไปเลยว่า
คืนนั้นน่ะมีไหมเห็นไหม
จากอุบัติเหตุแล้วมีผู้เสียชีวิต
เห็นไหมนักข่าวที่โดนไล่ทำร้ายตามที่มีข่าว

ไม่เห็นว่ามีนักข่าวโดนไล่ทำร้ายเลย
แต่ ข่าวนี้ นักข่าวเขาไปแจ้งความไว้แล้ว
ต้องให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนกันต่อนะครับ